เพราะว่าคนที่ได้รับผลกระทบมันมีเยอะมากจริง
ตอนนี้กลุ่มผู้เสียหายแบ่งเป็นสองส่วนนะ
อันนี้จ่ายเงินไปเยอะไง เนี่ยแอดมินเพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ยนะคะ ใช่ฮะ
ก็ต้องพาผู้เสียหายไปแจ้งความกับตำรวจสอบสวนกลาง
มันเกิดอะไรขึ้นโดนลอยแพร่ไปแล้วจ้ะ
ผู้เสียหายมากันเพียบเลยค่ะอย่างคนเสื้อสีน้ำตาลเนี่ยนะคะ

มีผู้บริหารคนเดียวเลย
ถูกต้องแล้วเขาอ้างว่าไง
วัตถุดิบไม่พอแล้วก็ขาดการติดต่อหนีไปเลย
นี้มันเป็นร้านดังมีเป็นยี่สิบสาขา
แล้วทุกสาขาก็ต้องปิดให้บริการเหมือนกันทั้งหมด

นี่ยังไม่ทันเปิดร้านเลยโดนลอยแพ้ซะแล้วอะนะคะ
หนูว่าหนูเสียหายเยอะแล้วนะคะพี่สองล้านห้า
แต่พอหนูเห็นพนักงานเขาที่เหลือทั้งหมด
หนูรู้สึกว่าเรื่องหนูแม่งเล็กไปเลยพี่
พนักงานเขาแบบจากนี้กูจะทำยังไงอะ
หนูไม่กล้าหันหน้ามองพนักงานเลย
หนูยังถือว่าหนูโชคดีนะคะที่ร้านหนูไม่ได้เปิด
อย่างพี่เขามีพนักงานแล้วอะ
พนักงานที่เหลือเขาอีกสิบกว่าชีวิตเขาจะไปอยู่ยังไง
หนูเลยบอกว่าเออหนูยังถือว่าหนูโดนแค่เงินอะ

หนูไม่ต้องรับผิดชอบชีวิตใคร
หนูก็แค่แบบหวังว่าให้เขากลับมาค่ะพี่
อย่างน้อยพี่มาดูแลพนักงานพี่ที่เหลืออีกสามร้อยกว่าชีวิตอะ

อันนี้คือกลุ่มที่ซื้อแฟรนชายนะจ่ายไปสองล้านห้า
แต่ทีนี้กลุ่มที่ผู้เสียหายเขาบอกว่าน่าจะมีเป็นแสนคนเลยนะคุณ
คือกลุ่มคนที่ซื้อ gift voucher ค่ะ
ในราคาบุฟเฟ่เนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
คือมันซื้อใบเดียวไม่ได้ไงต้องซื้อห้าใบขึ้นไป
อะเนี่ยก็เป็นกลุ่มผู้เสียหายที่ได้รับผลกระทบ
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยไปกันสิบกว่าราย
ไปที่สพสำรงเหนือที่สมุทรปราการนะคะ

คือเขาบอกว่าเอาจริงนะความหวังพวกเราก็ริบหรี่แหละ
แต่ก็อยากเรียกร้องความยุติธรรมเรื่องนี้ค่ะ

แนะนำนะใครที่ได้รับความเสียหายจากร้านนี้เนี่ย

แชทในแอปเก็บเอาไว้

เอาติดต่อธนาคารเลยขอเงินคืนได้เลย
หรือร้องมาที่สายด่วนก็ได้หนึ่งหนึ่งหกหกค่ะ
อันนี้ต้องร้องไปในวันและเวลาราชการ
คนไปอยู่ในกลุ่มไลน์เนี่ยเพียบเลยค่ะ
จริงวันนี้สคบได้ออกหนังสือนะ
เรียกเจ้าของเฟรนชายคนนี้

มาให้ปากคำกับสคบวันนี้
คุณแต่ว่าลูกค้าไม่ใช่ลูกค้าเขาเรียกว่าลูกน้องในร้าน
บางคนให้ข้อมูลว่าเจ้าของหนึ่งเดียวคนนี้ไปต่างประเทศแล้ว

ทีนี้คุณผู้ชมคะไปดูข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์นะ
บริษัทนี้จริงจดทะเบียนตั้งแต่ปีห้าเก้าเมื่อวันที่สิบสองมกรา

ใช่ แล้วดูผลประกอบการย้อนหลังเขานิดนึงไหม
ปีห้าเก้าเนี่ยคือเขายังไม่ได้กำไรหรอกเขาขาดทุนสี่ล้านกว่า
พอมาปี หกสิบ เนี่ยก็เริ่มได้กำไรขึ้นมา หกแสน กว่า
แล้วก็ได้กำไรมาเรื่อยค่ะคุณผู้ชม
รายได้ ยี่สิบเจ็ด ล้านกำไรเนี่ยเกือบเจ็ดแสนกำไรเกือบเจ็ดแสน
ปีหกสองรายได้สามสิบเก้าล้านกำไรหนึ่งล้านบาท
พอมาปี หกสาม รายได้ สี่สิบสาม ล้านกำไรเนี่ยหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
แล้วปี หกสี่ ปีที่แล้วรายได้ สี่สิบห้า สี่สิบห้าล้านกำไรเนี่ยหนึ่งล้านสองแสนบาท ครับ
แต่ว่าความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับคดีนี้นะ
คุณผู้ชมลองเอาเครื่องคิดเลขมาบวกลบคูณหารพร้อมผมเลย
คุณผู้ชมฮะเฟรนชายเนี่ยเขาเสียเงินกันไป

มีอยู่ ยี่สิบห้า สาขา ยี่สิบห้า เฟรนไชส์คูณเข้าไปเท่ากับ หกสิบสอง ล้าน

ถ้าเป็นแสนคนนะ จ่ายเงินกันไปแล้ว ยี่สิบเอ็ดล้านห้าแสน

รวมความเสียหายอาจจะเป็นร้อยล้านบาทแล้วนะ
เออนะฮะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องติดตามกันนะครับ